เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมก็รออยู่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าใครที่เกิดปีนักสัตว์อะไรมีแววที่จะทำมาค้าขึ้นในปีนี้แล้วอยู่กับคนนี้
แล้วนะครับอาจารย์พอพันธินีสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หมอไก่วันนี้จะมาพูดถึงสามปีนักษัตริย์ที่ค้าขายดีปังยอดทะลุเป้าเริ่มกันเลยที่อันดับสามค่ะหมอไก่ อ่าอันดับที่สามนะก็คือคนที่เกิดปีวอก

คนที่เกิดปีวอกมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ

ยังไงฮะ ปัจจัยพื้นฐานก่อนก็คือคนที่เกิดปีวอก

เป็นคนพูดเก่งเพื่อนเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ

ดวง ดวงปีนี้เขาเรียกว่าดวงดีมาก
เพราะว่ามีเกณฑ์มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
คือเวลาทำอะไรเนี่ยแบบมีคนช่วยเหลือ

ใช่แต่ว่าอาจจะต้องแบบวางแผนการทำงานนิดนึง

เพราะว่าในปีนี้จะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบ

เอาล่ะต้องบอกเลยว่าปีวอกปีนี้ถือว่าเป็นปีที่งานเข้า

คือมีงานเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือจัดแจงเรื่องของเวลาให้ดี เยอะมาก

และมีเคล็ดลับในการเสริมดวงไหมคะสำหรับคนที่เกิดปีวอก
คนที่เกิดปีวอกควรจะไปไหว้ไต่เซียหุกโจ้

อาจจะแบบว่าฟังแล้วแบบเอ๊ะนั่นคือเทพอะไร

สาวกลิงไปไหว้นะคะ

ใช่นะ อ่าใช่ อารมณ์แบบนี้ใช่ไหมฮะ

ไปไหว้ ที่เยาวราชมี ท้อสด

เพราะลูกท้อหมายถึงความมั่งมีศรีสุข

เคยไปขโมยลูกท้อบนสวรรค์ อ๋อนี่

ที่มาที่ทำให้เป็นแบบเฮ่งเจีย

แล้วก็ไม่ควรถวายเนื้อสัตว์เพราะท่านฉันเจ

ใครที่ดูอยู่เนี่ยนะคะก็ลองดูว่า
ปีนี้เราควรไปเสริมดวงยังไงกันบ้าง
และสำหรับราศีปีนักศัตริย์ที่ดีอันดับที่สองเลย

ใช่คนที่เกิดปีละกาเนี่ยโหดวงชะตาโดดเด่นมาก

เพราะว่าคนที่เกิดปีละกาพื้นฐานเขาเป็นคนธาตุทอง

เขาเรียกว่าธาตุดินเนี่ยคือก่อกำเนิดธาตุทอง

เหมือนกับมีแม่คอยส่งเสริมอยู่ใกล้ๆอะ อ่า อ๋ อ

มีคนคอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือ

แต่ว่าคนเกิดปีละกาปีนี้เขาเรียกว่าชีพจรลงเท้า

ชีพจรลงเท้าไม่ใช่ ชีพจรลงพุงนะ อ๋อ

ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่แบบทำงานที่แบบมันต้องเดินทาง

ต้องเดินทางโอ้โหดีมากเลยนะมีโอกาสรับทรัพย
แต่ว่าถ้า คนที่แบบทำงานที่แบบอยู่กับที่ อืม
อาจจะต้องหาโอกาสแบบไปทำงานข้างนอกบ้าง
Interior เนี่ยทำงาน interior เหมาะไหมคะ

แล้วนี่คือเขาเรียกว่าเป็นคนเกิดธาตุทอง
ถ้าทองเนี่ยคือแบบเหมาะกับเรื่องของการตกแต่งและสวยงาม
เอาล่ะโอ้โหรับรองว่าปีนี้ดีนะคะ
แล้วมีเคล็ดลับเสริมดวงไหมคะสำหรับใครที่อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่

ควรจะไปไหว้พระที่วัดเล่ง
วัดเล่งนะคะเช่นวัดเล่งในยี
ตามสไตล์แต้จิ๋วเขาเรียกเล่งนายีก็คือเล่งเน่ยี่นั่นแหละนะ
แล้วพวกเล่งหัวหยี่เล่งฮกหยี่อีกสองวัดเนี่ยอาจจะแบบชื่อไม่ค่อยคุ้น

ส่วนเล่งฮกหยี่จะอยู่ที่น่าจะแปดริ้วมั้งฉะเชิงเทรา อ่าฮะ
เพราะว่ามังกรเพราะว่าเล่งหมายถึงมังกร

อันนั้นเล้งอันนั้นเล้งคุณค่อนข้างน่าจะหิวนะวันนี้
ถึงเรื่องของกินตลอดเลย เอาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น

อันดับที่สามคือปีวอกที่เขาว่าจะดีในปีนี้
อันดับที่สองก็คือปีรากาปีไก่
มาดูอันดับที่หนึ่งเขาบอกว่าปังมากๆในปีนี้คือ ปีเถาะ กระต่าย ปีเถาะค่ะ ปี โอ้คนเกิด
ปีเถาะนี่เรียกว่าดวงดีมากมากมากมากมากคือ มาก ทุกวัน คือมากทุกวรรณยุกต์เลย มากเออเพราะว่า โอ้โฮ มากมาก ๆ ครับ
ปีเถาะกับปีจอเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีที่มันแบบฮะกันอะเขาเรียกคู่ส่งเสริมเขาบอกถ้าสมมติว่าเป็นแฟน
กันนะโอ้โหแบบเขาเรียกคู่พารวยเลย เพราะมันส่งเสริมกันดีนะคะส่งผลทำให้คนที่เกิดปีเถาะเนี่ยเขาเรียกว่าดวงดีขึ้นทุกด้าน โอ้โห
จะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่อง
ของความรัก นะในเรื่องของการงานการค้าขายเนี่ยเรียกว่าจะประสบความสำเร็จในการค้าขาย อืม
ค้าขายก็ได้กำไรมากโอ้โหแบบเขาเรียกว่า
ขึ้นต้องรีบตักอยากรักให้รีบบอกคือมันดีทุกเรื่องเลย

แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นมีวิธีการเสริมดวงไหมล่ะฮะ

ควรจะไปที่สารเจ้านาจาไทจื้อ
สารเจ้านาจา

หาไม่เจอเนี่ยไปหาเลยที่คกกระสากเยอะ

ขึ้นชื่อเรื่องครกครกหินอ่างศิลาไปแถวนั้นแหละ

นี่เป็นภาพที่หมอไก่นำมาให้ดูว่านี่เป็นวัดที่ควรจะไป
หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมาที่ศาลนาจาไทจื้อ

เขาเนี่ยก็คือจะจะเอามาตั้งไว้ข้างหน้าเลยเราจะรู้เลยนะแล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือองค์ที่เป็นปีนักศัตริย์ของตัวเอง
แบบปีเถาะ นะไทยซัวเอี๊ยะของปีเถาะ ก็ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่คือต้องอาจจะต้องถาม ครับ ก็ต้องไปเดินหาหน่อย
จ้าหน้าที่วัด เพราะว่ามีครบเลยทั้งหกสิบองค์หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะไปแบบไหว้เฉยๆก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็คือไปไหว้ปีนักศัตริย์ปีตัวเอง
ก็คือปีจอปีนี้ก็สามารถไปกันได้ไม่ใช่ว่าแค่คนที่เกิดปีเถาะ

แล้วยังมีอีกใช่ไหมคุณชนะมีเคล็ดลับในการจัดห่วงจุ้ย
ใช่สิเพราะว่าที่เราพูดมาสามนักปี
นักสัตว์ที่พูดมาคุณผู้ชมอาจจะไม่ตรง

ในการจัดห่วงจุ้ยให้ค้าขายดียอดทะลุเป้าในปีนี้

หน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านของเราเนี่ยควรจะมีน้ำ
เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำท่วมนะ
แต่น้ำเนี่ยมันน่าจะมีความหมายอย่างอื่นถูกไหมฮะ
น้ำหมายถึงเรื่องของโชคลาภ

ควรจะเป็นน้ำที่มีการเคลื่อนไหวดีกว่าน้ำนิ่ง

เพราะว่าการเคลื่อนไหวหมายถึงว่ามีลาบเข้ามาตลอดเวลา
แต่ถ้าน้ำนิ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทางฮวงจุ้ยเขาหมายถึงว่าน้ำตาย

อาจารย์เคยบอกว่าน้ำเนี่ยมันหมายถึงเงิน
เงินใช่ก็คือเรื่องของโชคลาภ

จะเป็นแบบน้ำผู้ก็ได้หรือว่าบ่อปลาก็ได้
บ่อปลาเฉยก็ได้เพราะว่าปลามันมีการเคลื่อนไหวใช่ไหม
เจนอยู่แล้ว ใช่ถ้าสมมุติว่าจะเลี้ยงปลา

ถ้าปลาคาร์ฟเนี่ยเขาเหมือนกับข้ามประตูประตูสวรรค์เนี่ย

กร ก็ถือว่าปลาคาร์ฟเป็นลูกมังกรเออแล้วมันอึดด้วยไง อ่า อ๋ ออืม

ใครที่แบบจะตั้งน้ำผู้ให้แบบเอาแบบเป็นภาพนี้ นะ ครับ

ดิฉันเนี่ยเคยผ่านถนนพระรามสองมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง

คือคนอยู่ข้างนอกเนี่ยยังเห็นเลยนะคะ
คือพุ่งสูง คือกลัว กลัวว่าน้ำพุจะพุ่งทะลุคือเงินกระจายไปหมดเลยค่ะ เออก็จริงๆเนี่ยอย่างอย่างมันก็ make sense ใช่ไหมก็คือน้ำพุเนี่ยคือ

เสียงมันก็จะดังมากใช่ไหมเสียงดังมากก็คือ

มาแบบเหมือนกับเขาประสงค์ต่อทรัพย์เรามันไม่ค่อยดี

และก็บนโต๊ะหรือว่าหน้าบ้านมันควรจะเป็นยังไงคะหมอไก่

เบ่งตึ้งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องสำคัญก็คือเป็นลานรับโชค
หน้าบ้านหน้าโต๊ะทำงานหน้าร้านค้าของเราเนี่ย
ควรจะมีแบบระยะก็คือเป็นเหม่งตึ้งเหมือนในภาพ

ไม่ใช่แบบโหพอเปิดประตูบ้านปุ๊บถนนเลย

เวลาคนจะเข้ามาจอดรถโอ้โหก็จอดลำบาก
คือมันต้องมีที่มีระยะทางข้างหน้าหน่อย
คือบางคนเปิดร้านมาเอาของมาวางไว้หน้าร้านเต็มไปหมดเลย

เหมือนคนจีนเขาบอกว่าให้เปิดหน้าผาก
เปิดหน้าผากนี่รับแล้วค่ะ

เนี่ยหัวเหม่งเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับรับโชค

ต้องเปิดหน้าผาก เฮง
ไม่ได้เปิดเหม่งตรงหน้าหัวตรงนี้หมายถึงหน้าบ้าน
เอาหน้าดิฉันไปวางหน้าบ้านก็ได้
เอาล่ะแล้วนอกจากนี้เรื่องราวของเห็นบอกว่ามีอีกอย่างหนึ่ง
แสงสว่างนี่เป็นตัวกระตุ้นชั้นดี อ่า
การเพิ่มแสงสว่างก็คือเป็นการเพิ่มพลังหยาง
ให้คนในองค์กรมีความขยันมากขึ้น

มันมีผลนะคือถ้าที่โต๊ะทำงานของคุณมันดูมืดครึ้มสักพัก หลับใช่ไหม

สว่างนะถ้าสมมุติว่าใครที่แบบเป็นร้านค้า
ให้เพิ่มแสงสว่างในร้านค้าเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คน
อยากจะซื้อของมากขึ้นเพราะเคยเห็นไหมร้านสะดวกซื้อที่หนึ่ง
และทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณหมอไก่ด้วยนะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้

แบบนี้เดี๋ยวจะมาดูเรื่องของความเห็ง
ความดวงดีของแต่ละราศี

คุณผู้ชมมีคุณผู้ชมส่งไลน์มานะคะ

อยากเห็นชุดของนางแบบในแบบแบบเต็ม

ว่าการใส่ผ้าไทยแบบประยุกต์แบบล้านนาน

นี่ดูโอ้โหสวยงามขนาดนี้จัดไปเลย

ใส่กับเสื้อลูกไม้จะใส่ไปวัดนะคะ
ถือกระเป๋านี่ใส่กับหมวกก็ได้

พาดก็ได้สวยงามมากเลยนี่แหละ

สำหรับรายชื่อผู้โชคดีที่เราถามกันเอาไว้นะครับว่า
เหตุผลอะไรที่คุณอยากจะไปเที่ยวที่จังหวัดแพร่
แล้วก็จังหวัดน่านโอ้ส่งกันมาเยอะแยะมากมาย
เราก็เลือกมาผู้โชคดีทั้งห้าท่าน
หน้าตาเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
นี่ก็เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันว่ามีชื่ออะไรบ้าง

แล้วก็คุณเนธคุณสมศักดิ์คุณนิรยา
แล้วก็คุณจิ๊บทั้งนี้ทั้งนั้นหมายเลขโทรศัพท์เรามีอยู่แล้ว

ขอให้มีความสุขมากในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้
นะครับส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า